หลังจากที่เสียแป้งนาโนตหรือว่าในแป้งนะฮะหลบหนีออกจากโรงพยาบาลนะครับ
วางแผนแล้วก็ออกอุบายอะไรต่างก็เดือนเสร็จแล้วนะครับ
ล่าสุดครับผู้ชายที่เสียแป้งเขาอัดคลิปและพูดถึงก็คือนายจรวด
แต่ว่าในคลิปเนี่ยเสียแป้งเรียกไอ้เลยนะฮะไอ้จรวดพ่อไอ้จรวด
เราก็เลยไปตามหาว่าผู้ชายคนนี้คือใครคุณออสซี่ดนรวีครับ
ได้เปิดใจคุยกับนายจรวด ที่นี่ที่แรกฮะ ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้คุยไปได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่มันยังมี เรื่องราวที่ อา
นายจรวดเขาอยากจะชี้แจงอยากอธิบายและหลายคนยังคงค้างคาใจ
คุณออสซี่คุยเปิดใจกับนายสิทธิเดชครับ
หรือว่านายจรวดเจ้าตัวชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ถูกเสียแป้งอัดคลิปพูดพาดพิงถึง
มีกลุ่มชายชะกันแปดคนบุกมาที่บ้าน
แล้วมาถามว่าใช่จรวดไหม

เขาแจ้งผมมาเนี่ยว่าคุณไปถือปืนในที่สาธารณะ
มีหลักฐานใบอนุญาตให้คุณครอบครองปืนหรือเปล่า

นายจรวดก็เลยไปเอาใบอนุญาตพกพาปืน

หลังจากออกอุบายอ้างว่าชาวบ้านเนี่ยเขาร้องเรียนมา
แต่ว่าใบที่เอาไปโชว์ให้ดูเป็นแบบฉบับย่อ
นายจรวดบอกว่าเดี๋ยวจะไปเอาฉบับเต็มมาให้ดูครับ
แต่ว่าชายชะกันกลุ่มนั้นบอกว่าไม่ต้อง
เชิญขึ้นรถแป๊บเดียวแป๊บเดียวเชิญไปด้วยกันหน่อย

จากนั้นครับถูกกลุ่มชายชะกันล็อกตัวเอาปืนจี้

นี่คือปฐมบทของความเครียดแค้นที่เสียแป้งเขาพูดถึง
หลังจากที่นายจรวดโดนอุ้มตัวไปหลังจากนั้นฮะ
มีคนโทรมาอายการบอยโทรมาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะหลานโดนอุ้มไป
เสียแป้งก็งงไงว่าแล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจ

พอไปถึงปั๊บไปชิงตัวมาหลังจากนั้นเสียแป้งมารู้อีกที
อ้าว นี่หลอกใช้กันหรือไม่อย่างไรล่ะเนี่ย
ทีนี้ครับหลังจากที่เสียแป้งเขาพูดเล่ามาเป็นฉากฉากฉากฉาก

ทีนี้เมื่อกี้เขาเล่าไปถึงแล้วว่าโดนล็อกคอล็อกตัวเอาปืนจี้

ขณะที่อยู่บนรถเนี่ยชายชะกันบอกกับนายจรวดบอกว่ามาทวงค่ายาเสพติด
แล้วบังคับให้นายจรวดโทรไปหาพ่อ
บอกให้หาเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทเอามาแลกเอามาไถ่ตัว
ถ้าอยากได้ลูกปลอดภัยกลับไปเอาเงินมาแลก
ช่วงนั้นพ่อของนายจรวดเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ลูกชายโดนอุ้มไปพ่อก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือกับอัยการบอย
นี่คือเรื่องเล่าในมุมของนายจรวดฟังเจ้าตัวชัด
แต่ว่าคือเป็นจุดแต่ว่าจับกุมได้แบบนี้นะ อืมกับปิดหน้าพี่กับ กับ ซึ่งตอนนั้นใครไปช่วยมั่งที่เราเห็นนั่น อืม ซึ่งการอันนี้ถ้าอีกครั้งเสียแปลงได้ไปกันไหมหน่อยมัน อ่าก็ไปกับมันเนี่ยไม่ไม่ปิด
นี่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกันนะ เออคนที่ไปช่วยนี่คือว่านี่เจ้าหน้า

คนที่เสียแป้งพูดถึงว่า
นี่แหละคือต้นเหตุที่ทำให้เสียแป้งนั้นตกกระไดพลอยโจรด้วย
ไหนว่าโดนอุ้มอายการบอยโทรมาขอความช่วยเหลือ
เสียแป้งก็ไปช่วยชิงตัวมาแล้วทำไมที่ไหนเลย
สุดท้ายแล้วโดนแจ้งข้อหาไม่ได้ประกันตัวอยู่คนเดียว
คนอื่นได้ประกันหมดนี่มันอะไรกันเนี่ย
ผมรู้สึกผมไม่ได้รับความเป็นธรรมมันไม่แฟร์วันนี้ก็เลยต้องคุย
และเปิดใจนายจรวดเพิ่มเติมนี่คือมุมมองและเรื่องราวที่เจ้าตัวเล่านะฮะ
ทีนี้พอลงจากรถเนี่ยมีการยิงปะทะกันแล้วสุดท้ายพวกเสียแป้ง
ก็พานายจรวดไปส่งที่บ้านของอัยการบอย ก่อนที่นายจรวดจะไปแจ้งความ
แจ้งความกับตำรวจผมโดนอุ้มไปรีดค่าไถ่ครับคุณตำรวจปรากฏว่านายจรวด
โดนแจ้งข้อหาครับเจ้าตัวเองก็งง เฮ้ย ผมโดนอุ้มไปเรียกค่าไถ่นะ
ล้านห้าเนี่ยทำไมผมมาโดนแจ้งข้อหาโดนแจ้งข้อหาอะไรคุณออสซี่ถาม
เจ้าตัวบอกโดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ซึ่งก็แปลกใจ
ไปแจ้งความแท้ๆได้ข้อหากลับมาเองซะอย่างนั้น
ทีนี้ถามความสัมพันธ์ระหว่างนายจรวดผู้ชายคนนี้กับเสียแป้ง
เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้สนิทสนมกันนะก็รู้จักกันแบบผิวเผิน
ตามภาษาคนพัทธลุงวัยรุ่นด้วยกัน
ยืนยันว่าไม่ได้มีการหลอกใช้หรือมีการหักหลังเสียแป้งแต่อย่างใด ผมคิดว่า เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าพอผมไปลอกใจเพราะผมไม่ได้รู้จักเลยกับเด็กวัยรุ่นนะ เออ ถึงหญิงมันผม บันใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพอไม่รู้จัก อ่า ถ้ารู้จักก็ถ้าว่าอันก็คือด้านเนี่ยแต่ว่าคนนั้นผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าพอไม่รู้จัก
ส่วนกรณีที่เสียแป้งเนี่ยพาดพิงอ้างว่าตัวของนายจรวดเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้เขาโดนจับ
แล้วก็ไม่ได้ประกันตัว นายจรวดบอกว่าอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วย
ก็ยอมรับว่าผมอาจจะเป็นต้นเหตุจริงๆนั่นแหละแต่ไม่มีใครอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
รวมทั้งอยากขอบคุณขอโทษแล้วขอบคุณด้วยฮะขอบคุณเรื่องอะไร
ขอบคุณที่เสียแป้งกล้าบุกไปช่วยเหลือเขาในวันนั้นทำให้เขามีชีวิตรอดจนถึงวันนี้ อื
เสียแป้งตัดเพราะว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยต้องหนี
จะเป็นปมเหตุไหนต้องตรวจสอบกันต่อฮะ
ใช่ค่ะนี่เรื่องของจรวดแต่อีกคนนึงเนี่ยที่ถูกพูดถึงตัวละครอีกตัวหนึ่งในคลิปของเสียแป้งก็คือประธานติ่ง
คือคุณรอซี่โดรวีเนี่ยก็ไปที่บ้านของประธานติ่งมาด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าบ้านปิดเงียบเลยคุณไม่มีใครอยู่
แล้วก็เลยไปได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
คือคนในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านชื่อพยมใจแป้น
บอกแบบนี้บอกว่าประธานติ่งเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเขาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ย
หูเขาอยู่มาตั้งยี่สิบปีแล้วตรงเนี้ย

ปกติก็ไม่ค่อยเห็นหรอกว่าเขาจะไปสูงสิงอะไรกับใครมากนัก
และระหว่างที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลปรางหมู่
แล้วเขาบอกว่าบ้านของประธานติ่งเนี่ย
อยู่กับภรรยาแค่สองคนเท่านั้นนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะคือประธานติ่งเนี่ยหายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วค่ะ
ลองฟังเสียงชาวบ้านพูดถึงประธานติ่งเองดีกว่าค่ะ
เลือกครับ ครับ เนื้อเหรอ ปกติแกอยู่กับใครอะ อยู่กับเมีย แกเป็นผู้มีอิทธิพลไหม อยู่กับเมียแก ครับ ไม่ครับ อืมยืนยันแบบนี้ไม่ใช่คนมีอิทธิพลอะไรนะ

บ้านของญาติของประธานติ่งค่ะเป็นบ้านใคร
เป็นบ้านของสอทอท่านหนึ่งสอทอพันบรรจง
อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีนครินที่พัทธลุงนะคะ
ไปถึงไปเจอภรรยาของสทบรรจงค่ะชื่อนางมณีเรืองมี
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้บอกว่า

ที่ผ่านมาประธานติ่งเป็นคนดีนี่ก็พูดว่าเป็นคนดีอีกคนนึงแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าเห็นเล่นการเมืองท้องถิ่นมาก็หลายสมัยแล้วนะ
ทำธุรกิจอื่นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่รู้เรื่อง
ส่วนตัวเองก็เคยเจอกับประธานติ่งบ้างเหมือนกัน
ก็ปีละครั้งสองครั้งทุกครั้งที่เจอกัน
เราไม่เคยมาพูดคุยกันถึงเรื่องส่วนตัวหรอก
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยแล้วก็สธบรรจง

ที่ออกมาอัดคลิปแล้วก็เผยแพร่ออกไปทั้งสองคลิปเนี่ย
แล้วก็มีการพูดพาดพิงไปถึงประธานติ่ง
ถามว่าตกอกตกใจอะไรไหมก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรนะ
เพราะไม่รู้ว่าทั้งคู่ก็คือประธานติ่งกับเสียแป้ง
เขาสนิทสนมกันแบบไหนค่ะ
จริงมันเป็นคนดีเบอร์ อืม ที่ที่เราสัมผัสมาคือเป็นญาติกันใช่ไหมครับ อ๋อ ก็เป็นญาติแฟน ตกใจไหมพอมีคลิปออกมาที่เสียแป้งเขาออกมาพูดถึง ก็ไม่รู้ตกใจเลยเบอร์เราไม่อันเลยก็ เออไม่รู้จะตกใจเลยก็ ต้นเชื่อไหมบอก
เขาเข้าไปเกี่ยวข้องจริง ไม่
รู้เหมือนกันเราก็ไม่รู้เรื่องก็ นิสัยหลักๆของประธานติ่งเป็น

แกเข้าขั้นเป็นนักเลงหรือผู้มีอิทธิพลไหมเจ้าที่พ่อได้ยินเป็นเราเล่ามา ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้รวยไม่ได้รวยเลยก็ ก็ว่าไม่จะไป อ๋อ

และชื่อที่พูดบ่อยก็คืออายการบอย

เพราะว่าต้นสังกัดก็สั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย